พี่แจ๊คจะบอกว่าสาเหตุของการที่ดิฉันไม่ได้นอน
คุณผู้ชมนอนดึกจริงเมื่อวานนี้ต้องยอมรับเลย
สำหรับเรื่องการแฉมหากรรมทางการแฉของบรรดาสาวสวยทั้งหลาย
เคยได้แชทไลน์กันกับพระเอกกับพี่หมื่น

เข็บตกจากเมื่อวานที่เขาไปท่องอายุทยากันนะคะ

คุณผู้ชมค่ะพี่หมื่นก็ได้พูดถึงเรื่องที่
เขาเรียกเป็นเรื่องเป็นราวกันเลยทีเดียว เห็นว่ากำลังจะมีการทำสัญญา
กับต่างประเทศด้วยในการจะนำละครเรื่องนี้ของเราไปฉายที่นู่นด้วยนะคะ
ไปฟังความรู้สึกพี่หมื่นกับเรื่องดีก่อนเลยนะคะ

ผมว่ามันก็เป็นก้าวแรกที่จะทำให้เราแบบ

เขาอาจจะชอบพี่หมื่นมั้งไม่รู้เหมือนกัน

เขาก็คงจะแบบว่าละครมันอาจจะแปลกใหม่สำหรับเขามั้ง
พอใส่ชุดไทยแล้วด้วยเรื่องนางเอก
ตัวนางเอกก็น่ารักเรื่องพวกนี้เกาหลีเขาคงจะชอบนะครับ
ต่างชาติเขาดูแล้วรู้สึกเออประเทศไทยเป็นอย่างนี้เหรอ

คือเอาไปแปลหลายภาษามากที่ผมรู้มานะฮะ
ก็ดีใจขอให้รัฐบาลสนับสนุนกันนะครับผม
ค่ะก็เชียร์นะคะก็ถือว่าเป็นผลผลิตนะคะ
เป็นละครไทยที่จะได้ดังทั่วเอเชียกันเลยนะคะ

อโยเซโยคำชิมิรอตอบ no no อย่างเงี้ยมา ดิฉันว่าพี่แจ๊คควรพักผ่อนนะคะ เธอเขาทักมาบอกว่า
ขนาดไม่นอนยังสวยนะคะ ขอบคุณค่ะ ถ้านอนจะสวยขนาด
ไหนเรานอนกันเลยไหม ยังอย่าเพิ่งนะคะ
คุณผู้ชมคะที่ไม่ได้นอนมันก็มาเรื่อง

ออกมาตามล่าค่ะเน็ตไอดอล
ออกมาแฉนะคะว่ามีหญิงสาว

มีการกล่อมนอนแคปรูปมาด้วยนะคะ

ซึ่งจริงเราก็ไม่รู้นะคะคุณผู้ชมอันนี้คือเวลาดูข่าวบันเทิงต้องฟังหูไว้หู
แต่ว่าเขาก็เล่าเป็นเรื่องราวว่าประมาณว่าพี่หมื่นของเราเนี่ยค่ะ
ทักทักทายอุ้งอิงอุ้งอิงเสร็จก็มีการแบบแซ่บกัน
แซ่บคืออาจจะกินส้มตำตำนัวตำซั่วอะไรก็ว่ากันไป คือเอางี้
คุณผู้ชมมันมีหลายคอมเมนต์มากวิภาควิจารณ์เรื่องนี้
เป็นสองฝั่งแล้วกันฝั่งหนึ่งเนี่ยมองโลกในแง่ดี
เขาบอกว่าถ้าเป็นพระเอกเนี่ยก็ควรวางตัวให้มันดีไหมอย่าทำแบบนี้ไหม
ไม่ได้แบบว่าไป นี่ไงได้ฟันแล้วค่ะแรงมาก

อันนี้แปลว่าแบบฟันแปลว่าสนุกนะคะฟันฟันฟันแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม

แต่บางคอมเมนต์เขาก็บอกว่าถ้าเราเป็นลูกผู้หญิงเนี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเราเองหรือเปล่าที่พาเราไปหาผู้ชายคนนั้น

ที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นถามแจ๊กกะลีนนะคะ
ว่ามันมีแบบเคสแบบนี้หรือเปล่าอยากจะบอกแบบจากใจเลยนะคะ
หลังจากนั้นก็เกิดเรื่องราวขึ้นมันก็เลือกแล้วแต่บางคนก็เงียบรูปปากไว้นะคะ
รูดซิปปากไปแต่บางคนก็แบบว่าเอาพูดตรงๆ นำ เสนอ ใช่ คือมันก็เป็นสองแง่มุมนะคะ ใช้ คำว่าอวดได้ไหมอยากอวดได้ ไหม
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือจริงแล้วถ้ามุมมองตัวเองคิดว่าต้องมีสติค่ะ
สติอันดับแรกเลยถ้าผู้ชายทักมาเราก็ต้องรู้แล้วว่าอะไร
ทางฝั่งอันนี้ไม่ได้พูดถึงพี่หมื่นนะคะพูดเป็นโมเดลกว้าง
ฝั่งผู้ชายก็ต้องมีสติเช่นเดียวกันว่าเราก็ไม่ต้องไปทำแบบยุ่มย่ามอะไรอย่างนี้กับผู้หญิงนะคะ

อย่างหนึ่งก็คือควรวางตัวกันให้ดีแหละไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายนะ
เรื่องแบบนี้ไม่ควรจะกินในที่ลับแล้วเอามาคายในที่แจ้ง
มีดาราคนไหนชวนพี่แจ๊กกะลีนขึ้นห้องบ้างไหมค
ไม่มีค่ะมีแต่จะหนีมานะคะเพราะว่าที่ฉัน

เพราะว่าเราอยากจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดค่ะ